ไปดูประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่ตำรวจเองก็ต้องไปปิดล้อมกว่า สิบห้า ชั่วโมงนะคะ
กับการที่มีการกราดยิงแล้วก็มีคนเสียชีวิตไปสามศพ
สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจวิสามัญฆาตกรรมผู้ก่อเหตุ
และจบลงเมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
เป็นการวิสามันฆาตกรรมนายอนุวัฒน์หรือว่านายปิงนะคะ
ปิงนี่เป็นอดีตลูกจ้างอุทยานแห่งชาติทัพลาน
แล้วเป็นผู้ก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านพนักงานส่งพัสดุเสียชีวิตสามศพ

พอก่อเหตุเสร็จก็เข้าไปซ่อนตัวในบ้านแล้วยิงปืนออกมา
เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเจรจาตามยุทธวิธีแต่ว่าไม่เป็นผล

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย

ก็มีการกดดันเสียงปืนดังตอบโต้กันกว่าห้าสิบนัด
ไปจนกระทั่งตีสี่นะคะ
ทางชุดนเรศวรสองหกหนึ่งคอมมานโดและชุดอินซีเจ็ดบุกขึ้นไปที่ห้องชั้นสองด้านหลัง
ปิงเนี่ยยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่กระสุนถูกโล่ป้องกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงออกไปแล้วถูกในปิงเสียชีวิตนะคะ
ก็รวมเวลาในการปฏิบัติการ สิบห้า ชั่วโมงด้วยกัน
เรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะบอกว่า
ตำรวจเนี่ยต้องเคลียร์พื้นที่เสี่ยงทั้งหมดเพราะว่าจุดเกิดเหตุเป็นหมู่บ้านค่ะ
ก็พยายามใช้ยุทธวิธีจากเบาไปหาหนัก ยืนยันว่าตำรวจไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย ครับ
แต่ว่าคนร้ายไม่ยอมเจรจาแล้วคนร้ายเองก็มีความเชี่ยวชาญในการยิงปืน
ซ้อมยิงปืนเป็นประจำที่สนามยิงปืน
เราได้ทำตามยุทธวิธีจากเบาไปหาหนัก
คือมีการเจรจาอย่างต่อเนื่องตามที่น้องๆได้เห็นนะครับ
แต่คนร้ายก็ยังยิงอย่างต่อสู้อย่างต่อเนื่องเจ้าที่เข้าไปก็ยังยิงต่อสู้
โล่กันกระสุนของเราเนี่ยโดนยิงไปหกนัดนะครับ
ลูกน้องเราก็ต้องใช้ยุทธวิธีเข้าไปเพื่อป้องกันตนเอง
ซึ่งเป็นพยานอันตรายที่ใกล้จะถึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
เราขีดวงจำกัดแล้วไม่อยากพี่น้องประชาชนก็จะบอก
แล้วก็แม้แต่แม้แต่ตัวเขาก็เราไม่อยากให้การสูญเสีย
ถ้าไม่มีการต่อสู้เนี่ยท่านผบหรอกว่าให้จับเป็น
แต่นี่มันต่อสู้เจ้าทำงานเป็นพยานอะไรที่ใกล้จะถึง
แล้วตรงนี้ถ้าลูกน้องผมมีโล่ตะกี้เนี่ย ไม่บาดเจ็บก็เสียชีวิตนะ
ตำรวจเนี่ยก็ยังให้ข้อมูลด้วยนะคะว่า
ตอนที่ปิดล้อมเนี่ยผู้ก่อเหตุยังได้แชทเฟซบุ๊กกับเพื่อนด้วย
ส่งข้อความบอกว่าจะสู้กับตำรวจแน่นอนไม่ยอมให้จับ
ตำรวจเองก็พยายามจะต่อรองแล้วมีการ
คือผู้ก่อเหตุเองก็มีการยิงปืนออกมาตลอด
มีการใช้น้ำมันราดพื้นบ้านทั้งชั้นบนชั้นล่างเพื่อป้องกัน
ไม่ให้เจ้าหน้าที่จู่โจมเข้าถึงตัว
แล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาเป็นที่กำบังด้วย
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่นะคะ
คุณผู้ชมครับขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้าไปเก็บวัตถุพยานเพิ่มเติมในบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านหลังนี้แหละครับเป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาค
ครับเข้าไปตรวจสอบวัตถุพยานแล้วก็หลักฐานอื่นเพิ่มเติม
พบว่าบ้านของผู้ก่อเหตุนะครับมีร่องรอยกระสุนพลุนทั้งหลัง
กระจกหน้าต่างประตูบ้านด้านหน้าด้านข้างชั้นบนชั้นล่างแตกหมดฮะ

จะต้องตรวจสอบว่าถูกยิงมาจากในบ้านหรือยิงจากนอกบ้านเข้าไป
โดยเฉพาะที่ระเบียงชั้นสองนะครับ
มีร่องรอยกระสุนหลายนัดปลอกกระสุนตกเกลื่อนไปหมดจากการยิงประทะกัน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงนะครับเก็บหลักฐาน
อีกทั้งช่วงเกิดเหตุมีพยานครับ
พยานเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ย วิ่งออกมายิงคู่กรณีที่เป็นนักศึกษาสองคนนะครับ
แล้วก็มีพนักงานขนส่งบริษัทเอกชนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ถูกยิงเสียชีวิตอีกศพหนึ่งนะ เป็นเหตุการณ์สองช่วงเวลาครับที่เจ้าหน้าที่จะต้องจำลองวิถีกระสุน
ว่าผู้ก่อเหตุยิงจากจุดไหนเวลาใด นะครับกันแน่
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องสแกนโลหะตรวจปลอกกระสุนในพื้น
พื้นถนนในซอยสี่ของหมู่บ้านนะครับ
เจอนะครับปลอกกระสุนเนี่ยเกลือนตามพุ่มไม้
ซึ่งต้องนำไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเป็นปลอกกระสุนปืนชนิดใด
นอกจากนี้ก็ได้เข้าตรวจสอบบ้านเช่าของนายเบล
ซึ่งอยู่เยื้องกับบ้านของคนก่อเหตุเนี่ย
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจวิสามันฆาตกรรมผู้ก่อเหตุแล้ว
ทำให้ชาวบ้านคลายความกังวลลงแต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี
นักจิตวิทยาเจ้าหน้าที่อสมกว่าสิบคนครับ
ก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยให้คำปรึกษาเยียวยาจิตใจ
เนื่องจากแน่นอนครับยังมีหลายคนตื่นตระหนก
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
คนร้ายยิงตอบโต้กับตำรวจออกมาเป็นระยะครับ
ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงปืนโป้งป้างโป้งป้างโป้งป้างมากระทบต่อจิตใจและความรู้สึกครับ
แล้วก็จะสำรวจบ้านที่ได้รับความเสียหายเพื่อช่วยเหลือต่อไปด้วยนะครับ ค่ะ
และถ้าเราย้อนไปดูปมเหตุของเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะมาจากคดีที่นายอนุวัฒน์เองเนี่ยต้องไปขึ้นศาลค่ะ
แล้วก็เขาเองก็น่าจะไม่มั่นใจว่าจะชนะคดีนี้
เพราะว่าเป็นกรณีที่ไปมีปากเสียงกับเพื่อนบ้านที่เขายิงเสียชีวิตนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเขาด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะก็ไปพูดคุยนะคะกับเพื่อนผู้เสียชีวิต
ซึ่งบอกว่าหนึ่งเดือนที่หนึ่งเดือนที่แล้วเนี่ย
นายอนุวัฒน์มีปากเสียงกับนายพระสิทธิ์หรือว่านายโอ๊ตที่อยู่บ้านตรงข้ามกันนะคะ
แล้วก็ตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจกันและกัน
เรื่องมันบานปลายเพราะว่านายอนุวัฒน์เองเนี่ย
ไม่ยอมจบเดินกลับมาอีกทีนึงพร้อมกับปืน
แล้วก็ปรีมาตบหัวของนายพระศิษย์
นายพระศิษย์ก็เลยไปแจ้งความคดีที่เขาถูกทำร้ายร่างกาย
วันที่ ยี่สิบสอง คือเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องไปขึ้นศาลกันนะคะ
นายพระศิษย์เนี่ยก็มีนายเบลหรือนายรัฐกร
เพื่อนที่เรียนด้วยกันที่มหาวิทยาลัยเนี่ย
แล้วเขาเป็นคนเช่าบ้านด้วยก็จะไปเป็นพยานเนี่ยค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขาเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์
ไปจอดรั้วบ้านของนายอนุวัฒน์ไปจอดตรงรั้วบ้านของนายอนุวัฒน์
ก็เลยทำให้เกิดความไม่พอใจแล้วออกมายิง เนี่ยค่ะ
วันนั้นพวกผมนั่งเล่นเกมกันในบ้าน
พอผมว่างอะนะว่างจากเรียนอะ
ผมก็มานั่งกันประจำอ่านั่งเล่นเกม

แล้วพอดีรถเพื่อนคันนั้นมันดัง

หน้าปากซอย นั่งข้างหน้าปากซอย

กระโดดกำแพงมาเอาปืนตบเพื่อนผมเลย
แล้วก็เอาปืนจ่อเพื่อนผมอีกคนที่อยู่หน้าบ้านจะเข้าไป
เขาเลยเอาปืนจอหัวเพื่อนผมอีกคน

วันที่เกิดเหตุเห็นแฟนเพื่อนบอกนะว่า

มันจ้องเล่นคนชื่อโอ๊ตจริงไหม
เพราะเพื่อนผมน้องผมออกไปก่อน
ออกไปเรียนมันไม่ได้ทำอะไรน้องผมเลย

เพื่อจะไปสารมันเพิ่งเริ่มยิงตอนนั้น
ต้องโอ๊ตนี่แหละ ใช่แล้ว
เบลซ้อนท้ายโอ๊ตไป
ก็น่าจะเป็นปมเหตุจากคดีนี้ค่ะ

ทีมงานของเราได้ภาพจากคนในหมู่บ้านนะคะ
เป็นภาพคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม

คือจากตรงนี้เขาบอกว่า
นายอนุวัฒน์เริ่มมีอาการไม่ปกติ

เข้าเข้าออกออกในบ้านอยู่หลายรอบเลยค่ะ
แล้วก็มีการสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่อง
คือส่งเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเนี่ยรบกวนชาวบ้านอยู่หลายรอบเลย
นี่คือตอนกลางวันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่าเขาก็ถ่ายเอาไว้แบบนี้
พอช่วงค่ำเนี่ยก็ยังไม่หยุดเดินในบ้านตัวเองนะคะ
แต่ว่าพอค่ำเนี่ยไม่สวมเสื้อแล้วหยิบขวดน้ำนะคะ
เครื่องใส่บ้านของเพื่อนบ้านแล้วเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านตัวเอง
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งไม่ยอมกลับเข้าไปในบ้านด้วย
นี่คือคืออาการเขาตั้งแต่ตั้งแต่คืนวันก่อนเกิดเหตุแล้ว นะคะ ครับ
เนี่ยค่ะสำหรับประวัติของนายอนุวัฒน์เนี่ยนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปดูเขาเองก็เคยเข้ารับรักษาอาการเสพยา
เสพติดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งด้วยเมื่อปี ห้าเจ็ด

หลังจากนั้นเนี่ยเขาไปสมัครเป็นชุดพิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน
ทำงานหกเดือนแล้วก็เขาไม่ต่อสัญญาจ้างค่ะ
แล้วก็มามีคดีทำร้ายร่างกายล่าสุดนี่อีกนะคะ
ซึ่งก็อนุมานว่าอาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เขาก่อเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ
วันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่ถูกผู้ก่อเหตุยิงเสียชีวิต
หรือว่าแม้แต่แม่ของผู้ก่อเหตุจริงก็ทยอยไปรับศพไปบำเพ็ญกุศลครับ
ที่โรงพยาบาลจอมเกล้า จังหวัดเพชรชบุรีครับ
บรรยากาศแน่นอนครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
จากเหตุที่ถูกคนร้ายเนี่ยกราดยิงในหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่านะครับ
ก็ไปทยอยรับศพผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศล
โดยญาติของนายรัฐกรกองแก้วขอไปครับ
รัฐกรทองแก้วหรือว่าเบลอายุยี่สิบสองปี
ครอบครัวมาจากชุมพรนะครับแล้วก็มีแฟนของนายรัฐกรนะครับ
กับลูกสาวอายุสักประมาณสามขวบแล้วก็แม่มารอรับศพบรรยากาศเศร้ามากครับ
ซึ่งพ่อของนายรัฐกรบอกว่ารัฐกรถูกยิงที่ศีรษะสามนัด
แล้วก็ที่ลำตัวอีกสามนัดครับ
หลังจากรับศพออกจากโรงพยาบาลไปแล้วครอบครัวก็นิมนต์พระนะครับ
ไปนะฮะอันเชิญดวงวิญญาณยังจุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะไป ประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ
ขณะที่แม่ของนายพระศิษย์หรือว่าโอ๊ตเอมโอดอายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็ไปติดต่อขอรับศพลูกเช่นกันนะครับ
ท่านก็เล่าบอกว่าตำรวจทำงานล่าช้าขาดประสิทธิภาพจนลูกต้องตายฮะ
หากเข้าไปช่วยเร็วกว่านี้ลูกคงไม่ตาย
ส่วนเรื่องที่ทะเลาะกับผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าลูกชายก็มีปัญหากันจริงๆนั่นแหละ
ก็ที่เคยไปแจ้งตำรวจไง เรื่องอยู่ในชั้นศาลใช่ไหม
ส่วนเพื่อนของลูกชายนะครับก็เคยบอกตำรวจแล้วว่า
นายอนุวัฒน์เนี่ยมีปืนแต่ตำรวจก็ไม่ดำเนินการอะไรครับ
คนคนเดียว แล้วคนตายตั้งกี่คน ถ้าเขาทำให้เร็วกว่านี้ลูกแม่อาจจะมีชีวิตรอดมาได้ อืม อืม
ว่าถ้าไวกว่านี้ น้องโอ๊ต ใช่ถ้าไวไวกว่านี้โอ๊ตอาจจะรอด โอ๊ตอาจจะไม่เป็นแบบนี้
ส่วนครอบครัวของนายศิรพัฒน์วัฒนะคนนี้ก็ชื่อโอ๊ตเหมือนกันนะครับ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ที่เป็นไรเดอร์ก็ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วเหมือนกัน
ส่วนร่างของหรือว่าศพของนายอนุวัฒน์นะครับ
แม่ก็มากับครอบครัวนะครับมาติดต่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
แต่ก็ไม่ได้พูดคุยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
เพราะว่าแม่ก็ยังโศกเศร้าอยู่นะครับ
ญาติเนี่ยช่วยกันพาตัวแม่นะครับออกไปนะครับ
เพื่อรอขั้นตอนการชนะสูตรพลิกศพนะครับ
เมื่อแล้วเสร็จก็รับศพกลับบ้านไปครับ
วันนี้ก็ไปพบกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
จากการที่ถูกนายอนุวัฒน์ยิงเนี่ยเพื่อไปทำความเข้าใจ

เนี่ยค่ะคือไปพบกับแม่ของนายโอ๊ตนะคะ
หรือนายพระศิษย์เอมโอดซึ่งคุณแม่
เองเมื่อกี้ที่คุณณัฐพงศ์บอกว่าคุณแม่ก็ยังติงการทำงานของ ตำรวจว่าล่าช้านะคะ ใช่ฮะ
แล้วทำให้คือถ้าเร็วกว่านี้ลูกก็อาจจะไม่เสียชีวิต
ท่านภูมิครับการเนี่ยเข้าไปขอโทษเลยนะคะไปกราบขอโทษเลยนะคะ
แล้วก็ไปทำความเข้าใจด้วยว่าตำรวจมียุทธวิธีการทำงาน
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยยิงปืนสวนตำรวจตลอดเวลาเลย
ก็เลยต้องวางแผนประเมินสถานการณ์เพื่อลดความสูญเสียให้มากที่สุด

อยากจะให้ครอบครัวเหยื่อเข้าใจในยุทธวิธีที่ตำรวจทำงานด้วยนะคะ
ท่านภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรียังเป็นตัวแทนมอบกระเช้าดอกไม้
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีให้กับนายกฤษดาศรีทา
ซึ่งเขาเนี่ยขับรถมาเห็นเหตุการณ์แล้วพยายามไปช่วยผู้เสียชีวิต
แต่ตนเองก็ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
กฤษดาบอกว่าตอนนั้นจะไปรับของจากลูกค้า
ผ่านมาเห็นพนักงานขนส่งเอกชนล้มล้มอยู่ข้างทาง
คิดว่าเป็นอุบัติเหตุเขาก็จะลงไปช่วย
ผมไม่รู้ว่าน้องถูกยิงครับผมคิดว่ารถมอไซค์ล้ม

ทีนี้จะลงมาช่วยยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้ลงรถนะครับ
ผมจอดอยู่ตรงหน้าบ้านคนก่อเหตุพอดีเขาเลยยิงผม

แล้วเขาก็ยิงไล่มาอีกสองนัดครับมาโดนนัดที่สองครับ
ตอนนี้ตำรวจก็จะต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมดอย่างละเอียด

ทั้งจากแผนกนิติเวชและผลจากตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

และประสานยุติธรรมจังหวัดเพชรบุรี

เรื่องเงินช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อด้วยค่ะ
เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะครับ
ก็จะมียุติธรรมจังหวัดเพชรชบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่จะไปชดเชยเยียวยาให้กับทั้งครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บแตกต่างกันไป
นี่คือนายสุธีรวัตรเจริญวงศ์นะครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบุรี
ท่านบอกว่าการเยียวยาผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จะได้รับเงินเยียวยาตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายของกระทรวงยุติธรรม
คือถ้าเข้าหลักเกณฑ์นะครับเป็นผู้เสียหายนะครับ
แก่ชีวิตร่างกายและจิตใจจากการกระทำความผิดอาญาของผู้อื่น
โดยผู้เสียหายนะครับไม่มีส่วนไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
กรณีผู้เสียชีวิตก่อนนะครับจะได้ค่าตอบแทนดังนี้นะครับ
บาทค่าจัดการศพสองหมื่นบาท
และค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูไม่เกินสี่หมื่นบาท
ส่วนค่าเสียหายอื่นนะครับนอกจากนี้เนี่ยให้จ่ายตาม
คณะกรรมการเห็นเหมาะสมแต่ไม่เกิน สี่แสน บาท
รวมแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่ารักษาพยาบาลตามจริง

ค่าฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจ
จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาทค่าตอบแทนค่าเสียหายอย่างอื่นนะครับ
นอกจากที่กล่าวให้นะฮะคณะกรรมการก็เห็นสมควร
แต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท รวมๆแล้วทั้งหมดต้องไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
แล้วหากไม่สามารถทำงานได้นะครับยังมีค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้
วันละ สามร้อยสามสิบห้า บาทแต่ไม่เกินหนึ่งปีอีกด้วย
ทางนี้ก็ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์นะครับ